เมื่อวานนี้นะคะที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
เกิดเหตุสลดขึ้นนะคะกับเด็กอนุบาลสองคน
คนหนึ่งอายุห้าขวบคนหนึ่งอายุหกขวบค่ะ
เหตุการณ์ก็คือรถรับส่งนักเรียน
หลังจากที่ไปรับเลิกเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ประมาณสี่โมงกว่านะคะจะไปส่งเด็ก
แต่เกิดขัดข้องในช่วงขึ้นเนินพอดี
ทำให้รถไหลถอยหลัง
เด็กที่นั่งมาด้วยเนี่ยกระโดดลงจากรถด้วยความตกใจนะคะ
แต่ช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่รถไหลลงมา
แล้วไปทับเด็กชายสองคนเสียชีวิตทันทีในจุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่าภาพค่อนข้างน่ากลัว
เพราะว่าน้องเนี่ยคือน่ากลัวและน่าสงสารมากด้วย
เพราะว่าน้องยังสะพายกระเป๋าอยู่ด้านหลังอยู่เลย
อยู่ในชุดนักเรียนแล้วตัวเล็กกันทั้งสองคนเลยเนี่ยนะคะ
มุมซ้ายบนนั่นคือรถนะคะ
ที่เกิดเหตุก็คือเป็นรถโรงเรียนลักษณะสีเหลืองเนี่ยนะคะ
การพูดคุยกับคนขับเนี่ยคนขับเขาบอกว่าเด็กกระโดดไปเอง
แต่ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าคนขับนั่นแหละสั่งให้เด็กกระโดด

หลังจากที่แพทย์ได้ชนสูตรศพของน้องทั้งสองคนแล้วนะคะ
ก็ได้ส่งกลับไปให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะคะ
ซึ่งเด็กสองคนนี้นับถือศาสนาคริสต์นะคะ
คนที่อายุห้าขวบกับอีกสิบเดือนชื่อว่าเด็กชายธนานพเหล่าโค
อีกหนึ่งคนนะคะชื่อเด็กชายแสงชัยแทร่หมี่
อายุหกปีกับอีกแปดเดือนค่ะ
อยู่อนุบาลสองกับอนุบาลสามเท่านั้นเองนะคะโรงเรียนบ้านแม่ปัง
หลังจากที่รับศพเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ทางญาติญาตินำไปฝังตามประเพณีของศาสนาคริสต์นะคะ
ที่ป่าช้าของหมู่บ้านซึ่งตามความเชื่อของชนเผ่าลีซอ
เขาจะไม่นำศพที่ตายด้วยอุบัติเหตุกลับเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ

ในพิธีมีครูจากโรงเรียนบ้านแม่ปัง
พร้อมด้วยญาติญาติพี่น้องมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
บรรยากาศเนี่ยค่ะทุกคนก็

เป็นไปด้วยความเด็กยังน้องยังเล็กเกินไป

ทีมข่าวได้สอบถามพยานในช่วงเกิดเหตุของวันนั้นเนี่ยนะคะ
ว่าสรุปแล้วเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงจริง

พยานเนี่ยเล่าว่าช่วงเย็นหลังจากเลิกเรียนแล้ว
นายสุรชัยรักมนุษย์ขับรถสองแถว
ไปรับนักเรียนมาจากโรงเรียนบ้านแม่ปัง
เพื่อที่จะนำเด็กไปส่งในหมู่บ้าน
รถคันนี้รับส่งเด็กประมาณยี่สิบกว่าคนนะคะ
มีตั้งแต่เด็กอนุบาลไปจนถึงมสามเลย

ขับมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางขึ้นเนินพอดีค่ะ
รถเกิดดับอยู่กลางเนินเลยและมีควันออกมาจากใต้ห้องเครื่องยนต์
คนขับรถก็เลยลงมาจากรถแล้วก็บอกให้เด็กทั้งหมดที่อยู่ในรถกระโดดลงมา
โดยอ้างว่ารถจะระเบิด
ทำให้เด็กค่ะหวีดร้องด้วยความตกใจแล้วก็แย่งกันกระโดดลงมาจากรถนะคะ
ตอนนั้นมีเด็กที่ติดอยู่ในรถอีกสี่คนกระโดดลงมาไม่ทัน
แต่รถเนี่ยไหลลงไปเรื่อยนะคะและไปทับเด็กที่กระโดดลงไปก่อนหน้านี้
ด้วยความตกใจสองคนก็คือเด็กชายอายุห้าขวบกับหกขวบเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งจุดนั้นข้างทางเป็นสวนลำไยของชาวบ้านค่ะ
รถคันนี้ก็ได้ไหลลงไปในสวนลำไยด้วยนะคะ
ฟังเสียงชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
รถมันไปไม่ได้แล้วก็เลยเจ้าของลงโดดลงก่อน
แล้วก็บอกให้เด็กลงลงก็เลยเด็กก็เลยกระจายลง

แล้วก็รถก็ถอยลงถอยมาเด็กก็บอกบอกให้เด็กเจ้าของ

โดดลง เด็กก็โดดลงมาหมดเลย โดดลงก็เลย
ลงก็ลงมาหมดเลยก็เลย ยังยังยังไม่ลงนะครับ เด็กเด็กมี

ลังลงลงก็เลยรถถอยมาก็เลยทับ ทับเด็กนี่แหละครับ

เป็นคนบอกให้เด็กโดดลงใช่ไหม บอกว่ารถมันเป็นอะไรนะ ครับผม

ตอนนี้ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายสุรชัยคนขับ
และได้ให้ประกันตัวออกไปชั่วคราวนะคะ
หลังจากนี้จะนัดให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาเจรจาค่าเสียหาย
เพื่อที่จะชดใช้สินไหมทางแพ่งที่โรงพักช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ
หลังจากที่ทางญาติของผู้เสียชีวิตฝังศพลูกชายเสร็จพิธีแล้วเรียบร้อยนะคะ
นอกจากนี้จะได้รับการชดใช้จากพรบชดเชยนะคะ
จากพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถและค่าสินไหมทดแทนจากการทำประกันอุบัติเหตุของโรงเรียนอีกด้วย
และหากกรณีตกลงค่าสินไหมในทางแพ่งได้ค่ะ
ในรูปคดีนะคะก็ต้องส่งฟ้องนายสุรชัยก็คือคนขับรถรับส่งนักเรียนต่อสารจังหวัดเชียงใหม่
ตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
จริงๆกรณีนี้ก็ไม่ได้อยากจะโทษว่าเป็นความผิดใครนะคะ
แต่ว่าคนขับรถซึ่งก็เป็นผู้ใหญ่ที่สุดแล้ว
ควรจะต้องแก้ปัญหาได้ดีกว่านี้
หรือว่าต้องดูแลเด็กที่อยู่ในความดูแลของตัวเองให้มากกว่านี้
ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กกระโดดลงไปเนี่ยแล้วจะทำยังไงต่อ
คือมันไม่ใช่เป็นขั้นตอนที่น่าจะเป็นตามขั้นตอน
อนุบาลด้วยคือเขาช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้นะคะ